สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังมีข่าวสารให้ได้ติดตามอีกเยอะเลย
ถูกต้องแล้วค่ะและอย่างที่ทราบกันดีเมื่อวานนี้
เป็นวันครบรอบแห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยเสมอมาเลยค่ะ
ซึ่งหลายหน่วยงานนะคะก็มีการจัดทำกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
อย่างที่จังหวัดพยาวแห่งนี้ก็มีการจัดนิทัศกาลการทำความดีขึ้นค่ะ
สถานที่นี้นะคะคือศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดแสงเมืองมาตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะเป็นแหล่งรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่ได้มีการรวบรครับ วมข้าวของเครื่องใช้ในยุคโบราณของพี่น้องชาวไทยลื้อมารวมไว้ที่ที่แห่งนี้เพื่อที่จะให้เยาวชนคนรุ่นหลัง
ได้ทำการศึกษาความเป็นมาของพี่น้องชาวไทยลื้อ
ที่อบพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ในอำเภอเชียงคำ
ต่อมาทางกระทรวงวัฒนธรรมเอง
ก็ได้มีการยกระดับให้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช
ซึ่งได้มีการจัดทำจัดแสดงไว้จำนวนสามส่วนด้วยกัน

ก็คือจะเป็นส่วนแสดงในเรื่องราวของพุทธศาสนา
รวมถึงวัตถุโบราณที่เก่าแก่และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
ส่วนที่สองก็จะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่
ประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อค่ะ

นั่นก็คือส่วนการจัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังพื้นที่ในอำเภอเชียงคำกว่า สิบ ครั้งค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งจากเนื่องจากพระองค์ได้มาเสด็จมาที่เชียงคำนะครับสิบกว่าครั้งนะครับ
จำนวนที่นักนะครับไปตั้งบอกว่าเป็นบ้านใหม่ลมเย็นเนาะ บ้านหลองซานบ้านน้ำมิ้นตลอดถึงค่าย
นะครับให้ทหารโรงพยาบาลก็เลยจัดเป็นเป็นสัดส่วน

พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดแสงเมืองมานะคะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหยวน

ที่จะสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ทุกวัน

นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา

จริงแล้วในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ
ครอบครัวจะพากันไปดูศิลปะวัฒนธรรม
วิถีชีวิตของชาวไทยลื้อก็ได้เช่นเดียวกัน
ที่จังหวัดพยาวถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่

ทางประวัติศาสตร์เอาไว้ครบถ้วนเลยทีเดียว
เอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ

ยึดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

นี่แหละเกษตรกรท่านนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้

เกษตรกรคนนี้ก็คือนางหอมงามเลิศครับ

อยู่ที่บ้านโคกอาวงตำบล
ตระแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินครับ

ด้านการเกษตรดีเด่นระดับจังหวัดครับ

ตนเองนั้นได้รับแรงบันดาลใจ

จากคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า

อาหารทุกอย่างข้าวทุกคำ
จำจากคำพ่อสอนนั่นเอง
หลังจากได้เดินทางไปศึกษาดูงานนะครับ

และยึดตามแนวพระราชดำริ
เศรษฐกิจพอเพียงและแนวทางของ

ก็ทำให้เห็นรูปแบบการปลูกข้าว

แล้วก็ขุดสระเอาไว้เพื่อกักเก็บน้ำครับ
สำหรับใช้เป็นประโยชน์ในการเกษตรนั่นเอง

เมื่อกลับมาครับก็เริ่มลงมือปฏิบัตินะครับ

ในพื้นที่จำนวนห้าแปลง

ก็ปลูกข้าวอินซีจำนวนยี่สิบไร่

เป็นข้าวอินซีแบบปลอดสารเคมีนะ
แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน

แล้วก็สามารถส่งขายทั้งในประเทศ

ไปไหนรู้ไหมต่างประเทศไปอเมริกา
รวมถึงส่งไปยังทวีปยุโรปอีกด้วย

ส่วนที่ดินที่เหลืออีกห้าไร่

ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น

สมุนไพรต่างอีกจำนวนมากนะครับ
พืชผลนะครับผลิตผลที่ได้ก็นำมาบริโภคส่วนที่เหลือก็แบ่งขายครับนอก
เป็ดขุดบ่อปลาเพื่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ

แถมยังมีโรงเรือนทำปุ๋ยหมักเองด้วย

มองซ้ายมองขวาทำกินได้รอบตัว

นะครับหลังจากที่นางหอมได้นำเอา
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า
มาปรับใช้ตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ย
ก็ทำให้ครอบครัวของตนเองนั้นมีความมั่นคง
มีรายได้เป็นหลักแสนบาทต่อปีนะ
แล้วก็นางหอมงามเลิศเนี่ยยังได้เปิดบริเวณ
ไร่นาสวนผสมเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนในพื้นที่
แล้วก็เกษตรกรที่สนใจจากต่างพื้นที่เนี่ย
มาศึกษาดูงานได้อีกด้วย

ก็อยากจะเผยแพร่ความรู้นี้ต่ออีกด้วยนะครับ

ประสบความสำเร็จเพราะว่ายึดตามคำพ่อสอนนั่นเอง
เป็นอยู่กินอยู่อย่างพอเพียง
อีกหนึ่งเรื่องราวดีที่อยากจะพาให้คุณผู้ชมไปดูกัน
เพราะว่าหลายคนชื่นชมมาเยอะมาก

เป็นหนังสั้นจากครูดอย
เรื่องราวของหนังสั้นเรื่องนี้คุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริง

ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว
แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณด้วยหัวใจแห่งความเป็นครู

แต่ก็ยังเป็นครูของลูกศิษย์ตลอดไป
ซึ่งคนที่ทำขึ้นมาเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจนะคะ
ได้รับคำสอนและสิ่งดีมาจากแนวความคิด

นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ที่ทำคลิปนี้เนี่ยคือคุณครูท่านหนึ่ง
ก็คือคุณครูตะนั่นเองครูตะเนี่ยเล่าเรื่องราวความเป็นครูมาจาก
พระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้าต้อง
เป็นครูจากจิตวิญญาณและหัวใจจริงถึงแม้ว่าตัวเนี่ยจะต้องเกษียณไปแล้ว
แต่จริงครูตะเนี่ยยังไม่ได้เกษียณนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกแบบนั้นว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วแต่ว่าหน้าที่การเป็น
ครูเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในการทำงาน มันอยู่ในหัวใจ ใช่ค่ะครับ คือดูแล้วซาบซึ้งนะ แล้วก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าเอ๊ะแรงบันดาลใจในการทำเรื่องนี้ขึ้นมาลึกๆแล้วมันคืออะไร อืม
ความยากง่ายขนาดไหน เพราะว่าคุณครูที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นคุณครูที่ทำคลิป
ขึ้นมาเอง ถูกต้องเพราะฉะนั้นอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ครูตาครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับ คุณ ชนะครับคุณใบตองครับผม สวัสดีครับ ครับ ผมคุณครู ตะนะสวัสดีค่ะครูตา องอาจยศ รุ่งเรืองนะคะ ครับใช่ครับ ยศรุ่งเรืองครับ ครับ อ่าจาก โรงเรียน รวมไทยพัฒนาจังหวัดตาก ใช่ ไหมฮะอ๋ อ ครับผมโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสี่ครับอำเภอพบ พระจังหวัดตากครับ ผมอ๋อ ครูตาคะ ครูตาสอนอยู่ชั้นอะไรวิชาอะไรคะตอนนี้ เอ่อผมเป็นครูประจำชั้นชั้นเอ่อปสามครับผม ครับ ค่ะ
นี่ผมได้ดูเอ็มวีของครูตาแล้วทราบซึ้งมากเลย

ของของอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ

ก็เลยอยากจะทำคลิปสั้นนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ให้กับคุณครูผู้เกษียณแล้วก็คุณครูทุกคนนะครับ

ก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาครับผม
ครูตะเป็นคนถ่ายเองเลยไหม?
จริงแล้วเพื่อนอีกท่านหนึ่งครับคุณครูอีกท่านหนึ่งเป็นคนถ่ายให้นะครับ

อ๋อนี่คุณครูเล่นเป็นพระเอกเลยนะคะ

หนังสั้นเรื่องนี้มีชื่อเรื่องไหมคะ?

จากจากภาพแห่งความทรงจำนะครับ

พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร ที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งได้ตรัสกับคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณครูว่าคุณครูสุวิทย์อนันตะนะครับ
ด้วยถ้อยคำว่าเป็นครูใช่ไหมขอฝากเด็กด้วยนะ
ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี อืมนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นภาพในความทรงจำที่
ที่ผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคุณครู ที่ยังคงความปลาบปลื้ม ค่ะ
ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ก็เลยได้แรงบันดาลใจแล้วก็สร้างภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ขึ้นมา
ผม ซึ่ง จะมีท้ายคลิปบอกว่า เกษียณไปเพียงหน้าที่ค่ะ ครูตาค่ะค่ะ
แต่ความเป็นครูที่มีไม่เคยหยุดพัก
แต่ว่าในความเป็นครูของครูทุกคนเนี่ย
ผมคิดว่าไม่มีทางที่จะหยุดพักได้นะครับ
ผมก็เลยได้สร้างภาพยนตร์สั้นชุดนี้ขึ้นมานะครับ

แล้วครูตาได้มีการน้อมนำเอาหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ปรับใช้ในชีวิตการทำงานการเป็นครูยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับผมนะครับ ได้น้อมนำในในส่วนของความเพียรพยายามนะครับ
ของพระองค์ท่านครับซึ่งพระองค์ท่านได้เพียรพยายาม
เพื่อ พระสงฆ์นิกรชาวไทย มานานมากว่า แปดสิบ กว่า แปดสิบ แปดสิบแปด พรรษานะครับ ครับ
ก็ได้นำความเพียรพยายามของพระองค์ท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตนะครับ
ถ้าเรามีความมีความเพียรพยายามนะครับการทำอะไรคิดว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ
ผมก็เลยได้นำ คำสอนความเพียรพยายามของพระองค์ท่านนะครับ อ๋อ
มาเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ ครับครูตาครับ อยากจะ ถามหน่อย ครับผม
เพราะว่าเห็นบอกว่ามีข่าวไว้ว่าโรงเรียนของครูตาเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ
อยู่ไกลใช่ไหม อยู่ไกลด้วยช่วยเล่าบรรยากาศของโรงเรียนของครูตาหน่อยว่าเอ๊ะ
เรามีความลำบากในการเดินทางมากน้อยขนาดไหนแล้วก็โรงเรียน ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนักเรียนเยอะไหมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตัวอำเภอแม่สอด ค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
กิโลเมตรนะครับ โดย ประมาณครับในตัว เมืองแต่ว่า โห เจ็ด สิบกิโลเลยเหรอคะค่ะ โอ้
ก็เป็นถนนลาดยางนี่แหละครับมาถึงโรงเรียนเลยครับ
แต่ก็มีโรงเรียนใน อบปตากเขตสองที่ลำบากกว่านี้ก็มีเยอะ
โรงเรียนเหมือนกันนะครับแต่โรงเรียนที่ผมอยู่นี่ก็ไม่ถึงขั้นที่ลำบากมากครับ
ก็ไปมาสะดวกอยู่นะครับผม

นักเรียนตอนนี้มีสามร้อยเก้าสิบหก คนครับ
ผมคุณครูมียี่สิบห้าคนครับผม

ก็ตอนเช้าก็ค่อนข้างที่จะมีหมอกนะครับ
โดยโดย ถ้าเป็นลักษณะของช่วงฤดูหนาวก็จะมีหมอก ปกคลุมนะครับ อากาศดี เลย ค่ะ
บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายครับ ค่ะ
คุณครูคะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะดูหนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยจะดูได้ทางไหนบ้างคะ
ของผมผมลงในช่องแนลโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสี่ไว้แล้วนะครับ

ได้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ ได้เลย

เพราะว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกอบอาชีพครู
เพราะว่าการเป็นครูเป็นครูด้วยหัวใจและจิตวิญญาณจริงอย่างที่ครูตะบอกไป

นี่แหละครับตัวอย่างของคุณครูที่เขามีผลงานที่อยากจะแสดงออกถึง เป็นแม่พิมพ์ของชาติ ความจงรักภักดี
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็น้อมนำเอาหลักคำสอนของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้ในการทำงานด้วย
ทุกอาชีพมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความเชื่อความเฮง

บนบานสารกล่าวเอาไว้ยังไงก็ต้องไปแก้บนเพราะว่าได้ตามที่หวัง
๙๐ล้านจริงถ้าหรือเปล่าอยากมาดูช่วงหน้า
แสงสีเสียงนะคะแต่ว่ายังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวพาไปจินตนาการกันต่อเลย
ไปส่องดูซิว่าปลาไหลสีทองชาวบ้านเขาพบตัวนี้กันเนี่ย
จะมาทำไมมาให้โชคให้ลาบกันหรือเปล่า